มหาไทยรัฐจัดให้ ไทยรัฐ พิเศษไม่ ได้นัด

ครับ ครั้งนี้ขอใช้บริการบ้าง
มีมีผลัดกันถือป้ายด้วยเหรอ?
ปล่อยเขาเถอะค่ะสองพักเนี้ยค่ะสองนาทีค่ะคุณธนาธรเชิญค่ะ
ทุกท่านครับก็คงเหมือนหลายท่าน
ไม่จำเป็นจะต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียว

แต่พรรคอนาคตใหม่อยากจะผลักดันเรื่องหนึ่ง
ซึ่งสำคัญกับอนาคตของประเทศไทยมาก
นั่นก็คือเรื่องการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย
นั่นก็คือเริ่มการพัฒนาที่ไม่พึ่งพิงเทคโนโลยีต่างชาติ
แต่สร้างเทคโนโลยีในประเทศไทยเอง
ทุกท่านครับข้างบนนู่นรถไฟฟ้า สร้างรถไฟในประเทศไทย
เริ่มได้ใน สามสิบ วันแรกก่อร่างสร้างอิฐของอุตสาหกรรมตัวนี้ได้
ทุกท่านครับเราพูดถึงปัญหาความยากจนก็ต้องบอกว่า
จะแก้ปัญหาความยากจนมีวิธีเดียว
สร้างงานที่สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มในสินค้าและบริการได้
อยากให้คนมีงานมีความมั่นคงต้องมีงานใหม่งานดี
งานมีคุณภาพที่จะสร้างให้คนมีความมั่นคงในชีวิต
และตอบโจทย์การพัฒนาของประเทศ
ทุกท่านครับอุตสาหกรรมรถไฟถ้าเราลองดูโคราชโมเดลเนี่ยนะครับ
เราสามารถจะเชื่อมต่อระหว่างเมืองสนามบิน
เชื่อมต่อเมืองสนามบินตลาดที่พักสถานที่ท่องเที่ยวด้วยรถรางเบาได้
เราสามารถสร้างรถรางเบาได้ด้วยการให้ท้องถิ่นร่วมมีอำนาจในการตัดสินใจออกแบบเส้นทาง
นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าเรามีรถรางเบาเราสามารถใช้รถไฟที่เราสร้างเอง
ไปเปลี่ยนรถไฟในปัจจุบันก็จะทำให้เรามีรถไฟที่มีบริการที่ดีคุณภาพมากขึ้นได้
ระบบขายตั๋วสร้างเองในประเทศไทยทันทีได้เลย
ระบบตัวรถและช่วงล่างตัวรถสร้างเองในประเทศไทยได้ทันที
ช่วงล่างอาจจะใช้เวลาเรียนรู้สักนิดหน่อย ห้า ปี สิบ ปี อนาคตสามารถทำได้
อาณัติสัญญาณอาจจะใช้เวลานิดหน่อย
ระบบโครงข่ายสายส่งพลังงานสร้างเองได้ทันที
สร้างงานตรงนี้จะทำให้เกิดความมั่นคง
แก้ปัญหาการจราจรแก้ปัญหาการคมนาคมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม
แก้ปัญหาการคลังได้ด้วยการสร้างอุตสาหกรรมก้าวหน้าในประเทศไทยครับ อื